นับสนุนโดยแคมเปญดื่มซีวิตลุ้นฟินโอซาก้าแจกรางวัลมากกว่า สอง ล้านบาทวันนี้ถึง
ถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าแม่คอนเทนต์คอนใจต้องยกให้ยายหนูปิงปองเขาจริงๆนะคะ ก่อนหน้าเนี้ยคบเป็นตัวแม่มาทั้งวงการ ตั้งแต่ลิซ่า ยายา แม่ชม ยานอีกี้แห่งทัดทองซาว
และสาวก็ไปต่อไม่รอแล้วนะ
รอบนี้บอกเลยว่าพีคมาก
เพราะเหมือนแบบแยกไม่ออกเลยค่ะซีส ปิดตาหลับแล้วก็ขับตานอนสี่โมงเย็นแล้วออกจากกันแล้วเริ่มต้นชีวิตอีก
ที่พัฒนได้สอนได้สอนได้สอนได้ศาสนาถอนอะไรอย่างก็ไม่ถึงกับพรรณนาไม่มีแก้วแหวนเงินทองก็มันอย่าโดนพวกเขาจากจันทราจันเจ้าคราใช่ไหมขอข้าวขอแกงใช่ไหมขอแหวนทองแดงขอให้พรุ่งนี้ฉันยังได้มีแรงต่อสู้
โอ้โหพ่อถ้าจะเหมือนขนาดนี้
รับงานแทนไปเลยสิคะเออ

พี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่ดีนี่เอง
โอ้โห เหมือนยันเสียง
ถึงขนาดที่ตัวจริงเขามาคอมเมนต์
ภรรยาพี่ว่ายังเหมือน

นี่คือแฝดที่แท้ยิ่งกว่ามุนินมุตากาสลองสองปีบ
พี่ทีน้องพีไอวาอัญญาไปเลย
ไหนยายปิงปองเขาก็คบเป็นพี่ก๊อฟแล้ว
ดันรอดูพี่ก๊อฟขอเป็นยายปิงปองบ้างนะคะ